สำหรับพิธีวางดอกไม้จันทร์ในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งจัดขึ้นนะคะที่จังหวัดขอนแก่นมีสองจุดสำคัญ
ที่สามารถเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ได้

ส่วนอีกหนึ่งจุดคือพุทธมณฑลอีสานในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกันนะคะ
สองจุดนี้ทีมข่าวของเราไปประจำอยู่
เพื่อที่จะติดตามบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
จุดแรกเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกขอนแก่นก่อนละกันนะคะ
วันนี้เป็นวันหยุด มีพุทธศาสนิกชนเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์กันอย่างต่อเนื่องและจำนวนมากด้วยนะคะ

เพราะช่วงบ่ายที่ผ่านมามีกลุ่มสตรีหญิงกล้าหลานย่าโม
จากนครราชศรีมาหกสิบคนค่ะ
มาร่วมรำถวายหลวงพ่อคูณภายในงานด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ

จึงมีประชาชนเดินทางมากันมากเป็นพิเศษอีกวันหนึ่งค่ะ
ซึ่งหลังจากเวลา สิบสี่ นาฬิกาหลังสวดพระอภิษฐรรมรอบแรกในวันนี้
มีกลุ่มสตรีหญิงกล้าหลานย่าโมโคราชจำนวนหกสิบชีวิตนะคะ
มาร่วมรำถวายหลวงพ่อคูณที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมค่ะ
กลุ่มสตรีหญิงกล้าหลานย่าโมโคราชจำนวน หกสิบ ชีวิต
จากตำบลโคกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมา
รำถวายหลวงพ่อคูณใน ชื่อรำชุดพุทธานุภาพ
ที่ลานหน้าศูนย์ประชุม อเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
นำโดยผู้ใหญ่บ้านสมหวังโพธิกณิต
โดยผู้ร่วมลำถวายสวมชุดสีขาว
รำถวายอย่างสวยสดงดงามค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์กันอย่างไม่ขาดสายนะคะ
โดยเฉพาะประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
หนึ่งในนั้นก็คือเด็กหญิงปฏิตาจิระวงถาวร

เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
น้องขวัญค่ะเป็นเหยื่ออุบัติเหตุเมาแล้วขับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาการสาหัสจนต้องถูกตัดขาซ้ายทิ้ง
แต่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ด้วยการใช้ใส่ขาเทียม
เพราะบารมีพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคุณปริสุทธโธ
เนื่องจากศิษยานุสิตของหลวงพ่อคูณช่วยกันเปิดรับบริจาคช่วยเหลือน้องขวัญ
ในวันนั้นภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ได้รับเงินบริจาคถึง ห้าแสน บาท
ในวันนี้ค่ะน้องขวัญพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
ได้เดินทางมากราบและวางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อคูณ
เพื่อกราบลาหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ตอนที่น้องขวัญเขาประสบอุบัติเหตุนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็มีข่าวคึกโคมแหละ แต่ไม่คิดไม่ไม่ฝันว่า ทางทางสายหลวงหลวงพ่อคูณอะ จะมาช่วยช่วยเหลือจุนเจือบอกว่าคือได้รับเงินบริจาคอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ทางเราอยู่ไกลกันนะทำไมทำไมเรา เราคงทำบุญร่วมกับท่านมาอะไรเงี้ยนะ
เงินที่ได้รับบริจาคมาก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะก็เยอะนะ
คนที่ช่วยบริจาคมาเป็น เป็นสายกลางอะ
เขาก็ไม่คิดจะเชื่อไม่นึกเหมือนกันว่าจะได้เยอะขนาดนี้
แค่วันเดียวแต่ถ้าหลายวันคงจะได้มากกว่านี้
ก็ขอแค่วันเดียวใครที่มีจิตศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยนึก
ก็เลยนึกว่าเออบุญ บุญคุณบุญคุณของหลวงพ่อหลวงพ่อคูณเนี่ย

แล้วก็ต้องมาเพราะว่าต้องมาต้องมากราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้
นี่นั่งรถมาจากสัตหีบติดสองทุ่มนะถึงนี่ตีสี่กว่าค่ะ
ต้องเป็นบุญเป็นบุญวัฒนาของเราด้วยแหละ
จะได้มากราบท่านครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้

บอกว่าคนถ้าเราไม่มีบุญบารมีนะ
เราจะไม่ได้บุญจากท่านหรอกอะไรอย่างนี้

หลวงพ่อคูณท่านมีบุญคุณกับเรานะอะไรอย่างนี้
เราต้องนับถือท่านนะเราต้องเป็นคนดี
ในเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณนะ
อยากให้เราเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาถามค่ะถามหลวงพ่อครูเป็นใครคะ
บอกว่าท่านเป็นท่านเป็นพระที่คนนับถือเยอะ
ท่านเป็นคนใจดีท่านชอบเหลือคนอะไรอย่างนี้
ถามว่าเด็กเด็กจะเข้าใจเราไม่เข้าใจหรอก
แต่ถ้ารู้ว่าถ้าบอกว่าเป็นคนดีเด็กจะเข้าใจ
เหรอคะอ๋อหลวงพ่อท่านเป็นคนดีเหรอคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าหนูโตไปหนูอยากจะเป็นพยาบาลค่ะ
เพราะว่าหนูจะได้ช่วยเหลือคนพิการด้วย
หลังเกิดเหตุได้แจ้งไปยังคณะกรรมการวัดบ้านไร่
เพื่อเปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องขวัญ
โดยได้แจ้งทางสื่อสังคมออนไลน์ว่า
การเปิดรับบริจาคเป็นการทำบุญตามกำลังศรัทธา
ไม่ได้โปรโมทหรือว่าขายพระเครื่อง
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกกรณี
โดยโอนเงินเข้าบัญชีครอบครัวของน้องขวัญโดยตรง
ซึ่งได้ทำตามหลวงพ่อคูณที่ท่านสอนไว้ว่า
ก่อนที่เราจะทำตรงนั้น เราได้ติดต่อเข้ามาที่วัดบ้านไร่และติดต่อกับเสี่ยโต้งก็คือคุณสมบูรณ์โสติอานันต์ซึ่งดูแลหลวงพ่อคูณตอนที่ท่านยังมีชีวิต แล้วว่าขอบารมีให้ปกปักรักษาให้น้องเนี่ยเขารอดชีวิต
นะเพราะตอนนั้นดูสภาพแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะรอด
แต่ว่ามันก็มีปฏิหารแล้วก็เราก็จะขอใช้ชื่อ
ปฏิหารยูดีหลวงพ่อคูณเนี่ยในการโปรโมทในทีมงานของในไลน์เราเอง
เพื่อให้การช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน

ค่ะและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้ค่ะแม้ว่าอากาศจะร้อนจัดนะคะแต่ว่าประชาชนก็ยังคงหลั่งไหลเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยหากมาจากถนนศรีฐานนะคะก็จะเดินเข้ามายังด้านหน้าศูนย์ประชุม
บันไดบริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะเข้าไปรับดอกไม้จันทร์
แล้วก็นำไปวางไว้ฝั่งซ้ายขวาของหอประชุมนะคะ
ในช่วงสวดพระอภิธรรมในรอบ สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ซึ่งหากเป็นเวลาปกตินั้นก็จะสามารถวางดอกไม้จันทร์ได้ทั้งสามฝั่ง
และในช่วงเย็นนะคะในของแต่ละวัน
ทีมข่าวสังเกตนะคะว่าจะมีประชาชนนั้นเดินทางมามากเป็นพิเศษนะคะ
ทำให้การจราจรโดยรอบมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นติดขัด
จึงขอแนะนำประชาชนที่ต้องการเดินทางมาที่นี่ว่า
ใช้รถสาธารณะเดินทางมาจะดีกว่านะคะ
เพราะว่าทางมขอนแก่นเองก็จัดรถบัสไว้รับส่งฟรี

แล้วก็จะบริการถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ